ที่แหมต้องบอกว่าเป็นเรื่องน่าเศร้านะคะเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่พิศนุโลกค่ะ
คนในตระกูลเดียวกันก็มายิงกันเสียชีวิตสาเหตุมาจากเรื่องของมรดกนี่แหละค่ะ
เป็นเหตุการณ์ที่ตำรวจสภเมืองพิศนุโลกนะคะพอเข้าไปตรวจสอบที่เกิดเหตุที่บ้านหลังนี้ค่ะ
ก็ปรากฏว่าไปพบศพผู้ชายหนึ่งรายนอนคว่ำหน้าจมกองเลือดนะคะ
คนนั้นก็คือนายประกบสุภากิจ ถูกยิงด้วยอาวุธปืนและกระสุน
เข้าที่ศีรษะลำตัวและแขนขวารวมทั้งหมดสามนัด ไปหลังบ้านไปเจอผู้หญิงนะคะ
เป็นศพนอนคว่ำหน้าจมกองเลือดอยู่อีกหนึ่งรายก็คือนางกล้วยไม้สุกากิจ
ถูกยิงเข้าที่ศีรษะและลำตัวรวมสองนัดทั้งสองคนนี้เป็นภรรยากันค่ะ
มือปืนที่ก่อเหตุไม่ใช่ใครที่ไหนค่ะคุณนัทพงศ์
เป็นคนสายเลือดเดียวกันก็คือร้อยตำรวจตรีปรีชาสุกากิจ
เป็นข้าราชการบำนานอดีตตำรวจชุดสืบสวนสภ.เมืองพิษณุโลกนั่นเองนะคะ
คือก็เป็นพี่ชายของผู้เสียชีวิตนั่นแหละนะคะก็รอมอบตัวกับตำรวจพร้อมกับอาวุธปืนที่ก่อเหตุนะคะ
เป็นปืนพกกึ่งออโตเมติกขนาดจุดสามแปดซูเปอร์นะคะรับสารภาพบอกเป็นคนที่ยิงน้องชายและน้องสะใภ้นะคะ
ทางผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดพิษณุโลกบอกว่า พี่ชายเนี่ยที่ลงมือสังหารน้องชายน้องสะใภ้เป็นปัญหาภายในครอบครัว
ก็คือเรื่องที่ดินและเงินที่มีการกู้ยืมกันระหว่างพี่น้องนะคะน้องคนหนึ่งของผู้ก่อเหตุเนี่ยยืมเงินไปแล้วไม่ยอมคืน
แต่ว่าจะยกที่ดินที่เป็นมรดกใช้หนี้ให้ แต่ว่านายประจบนะคะที่เสียชีวิตเนี่ยแหละนะคะ
จะคอยเข้ามาพูดแนะนำคนที่ยืมเงินบอกว่าไม่ต้องคืนเพราะไม่ได้ทำสัญญาเงินกู้กันเป็นลายลักษณ์อักษร
ที่ดินก็ไม่ต้องโอนเดี๋ยวขายแล้วจะได้ราคาเงินมากกว่าเงินที่ยืมอีก

ก็คนที่ให้ยืมก็อยากจะได้เงินคืนนะคะมันก็เลยเป็นปัญหาเรื้อรังแบบนี้ค่ะ
มาเป็นเวลานานสุดท้ายเนี่ยผู้ก่อเหตุก็ตัดสินใจจบปัญหา
เสียชีวิตอย่างที่เห็นนี่แหละค่ะซึ่งเบื้องต้นเนี่ยนะคะผู้ต้องหาปฏิเสธ
ที่จะไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพ

แต่ว่าตำรวจก็รวบรวมพยานหลักฐานดำเนินคดีในข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาค่ะ